ส่วนเรื่องของสภาพอากาศในบ้านเรายังคงแปรปรวนอยู่
ในช่วงของปลายฝนต้นหนาวแบบนี้
พื้นที่ไหนต้องเฝ้าระวังนะฮะแน่นอนนะครับ
ต้องถามผู้ชายคนนี้คุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ

สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องนะครับ
ใครที่จะเดินทางทำกิจกรรมต่างต้องระวังกันหน่อยนะครับ

รวมไปถึงแดดที่ค่อนข้างที่จะแรงเป็นพิเศษในระยะนี้
เมื่อสักครู่นี้เห็นภาพของสถานการณ์น้ำ
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานค่อนข้างหนักเหลือเกิน

หายไปเลยนะครับท้องฟ้าจะเริ่มปลอดโปร่ง
การว่าหลังจากนี้สถานการณ์จะดีขึ้น

ฝนหายไปไหนลมหนาวที่เรารอคอยมาหรือยัง

แสดงการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆที่เกิดขึ้นณขณะนี้
จะพบว่าตอนนี้เองเมืองไทยของเรากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตา
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเป็นแนวยาวอยู่
ซึ่งกลุ่มเมฆนี่เองก็มีการกลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตกอยู่บางจุดบางพื้นที่
ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดน่านพยาวอุตรดิษฐพิจิตรชัยนาธ
แล้วก็ต่อไปถึงบริเวณจังหวัดเลย
จังหวัดเหล่านี้เองจะเป็นจุดที่ในระยะนี้อาจจะมีอากาศร้อนอบอ้าวสักหน่อยหนึ่ง
ช่วงค่ำก็จะมีลักษณะของฝนฟ้าขนองลมกระโชคแรงเกิดขึ้น
ถ้าหากเรามองขึ้นไปด้านบนเหนือเมืองไทยของเราแถวประเทศจีน
จะพบว่าตอนนี้เองกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างที่จะบางตาเลยทีเดียว
ซึ่งการที่มีการทำให้กลุ่มก้อนเมฆสลายตัวแบบนี้เนี่ยนะครับ
ปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของการก่อตัวของบริเวณความกดอากาศสูง
ซึ่งเป็นความกดอากาศสูงกำลังแรง
มีการกดเอาอากาศบริเวณด้านบนให้จมตัวลงมา
ซึ่งอากาศด้านบนนั้นเป็นอากาศหนาวเย็น
หลังจากนี้บริเวณความกดอากาศสูง
เขาก็จะมีทิศทางการเคลื่อนที่ไปทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่องนะครับลงสู่ทะเล
ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่แถวบริเวณประเทศญี่ปุ่นนะครับ

จึงทำให้กระแสลมไม่สามารถที่จะลงทะเลได้
จึงมีการวกลงมาตามบริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศจีน

ซึ่งตอนนี้เองจากผลพวงของกระแสลมที่ลงมา
พร้อมกับความเย็นก็มาถึงเมืองไทยของเรา

บริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีน

และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของไทย

บริเวณพื้นที่ภาคอีสานให้หมดไปในระยะนี้นะครับ
หลังจากนี้ ลมหนาวอากาศเย็นนี้เนี่ยนะครับ
จะมีทิศทางเคลื่อนที่ต่อมาบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย

หลายพื้นที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศแจ่มใส
เพราะว่าถูกดูดกลืนความชื้นไปนะครับ
นอกจากนี้เองยังไปดันให้แนวร่องฝนเลื่อนต่ำลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้วย
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก็ต้องระวังอยู่นะครับ
ในช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยนะครับมรสุมตะวันออกเฉียงอ่า
ขออภัยนะครับตะวันตกเฉียงใต้จะแรงขึ้น
ก็สามารถที่จะทำให้เกิดกลายเป็นกลุ่มฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวในช่วงบ่ายต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็นนะครับ
ส่วนช่วงกลางคืนจะเป็นช่วงที่มีมวลอากาศเย็นแผลลงมาอีกระลอกหนึ่ง
ก็จะทำให้ไปเจอกับอากาศที่ร้อนอากาศที่อุ่นนะครับ

ดังนั้นตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางคืน
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครยังคงต้องระวังเรื่องสถานการณ์ฝนฟ้าขนองที่อาจจะเกิดขึ้นได้อยู่
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
คาดการณ์ว่าหลังวันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ยนะครับภาพรวมสถานการณ์ฝนบริเวณทางตอนบนทั้งในพื้นที่ภาคเหนือเอง
ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเองจะลดลง
ฝนส่วนใหญ่นั้นจะเป็นเน้นตกบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างเป็นต้นไป
ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวก็ติดตามสถานการณ์ฟ้าฝนด้วยส่วนตอนบนจนถึงตอนกลาง
เพื่อที่จะไม่ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิต
ในช่วงที่มีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับ

สำหรับอุณหภูมิสภาพอากาศตามเมืองใหญ่ต่าง
ตอนนี้ใครที่จะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวไปดูกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป